คุณผู้ชมคะหลังจากเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ทัวร์สองชั้นที่วังน้ำเขียวนครราชศรีมา
เมื่อ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมผู้เสียชีวิต สิบแปด ศพ
ได้มีการทำพิธีชาปนกิจศพไปเมื่อวานนี้เรียบร้อยนะคะ
ในส่วนของคปพกาลสิน
เตรียมที่จะจ่ายค่าสินใหม่ให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เพราะว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดก็เป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกัน
ในพื้นที่จังหวัดกาลสินก็เป็นเหมือนญาติกันอยู่

เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมีการเตรียมจ่ายเงินค่าสินใหม่ให้กับครอบครัวนะคะ
ส่วนทางตำรวจก็ลงพื้นที่เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม
ในการดำเนินคดีกับคนขับรถทัวร์มรณะคันนี้ค่ะ
ชาวบ้านและญาติผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถทัวร์ สิบแปด ศพนะคะ
ก็ยังคงผลัดกันไปเฝ้าที่บริเวณกองฟอน
หรือว่าเชิงตะกอนเผาศพของผู้เสียชีวิตนะคะ
นี่คือที่วัดป่าดงกระยอมตำบลห้วยโพ รวมไปถึงที่วัดป่าพุทธมงคล
ตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน
หลังจากพิธีชาปนกิจศพไปเมื่อวานนี้
ทั้งสองวัดญาติญาติยังไม่ได้จัดพิธีเก็บอัฐินะคะ
เพราะว่าท่านเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธมงคล
ขอให้เผาศพผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนสามวัน
ทางท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเป็นการลดความอาถรรพ์นะคะตามความเชื่อโบราณ
ของผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้คัดค้านอะไรนะคะก็ผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลบริเวณที่เผาศพ
ตอนนี้สภาพจิตใจของญาติผู้เสียชีวิตก็เริ่มดีขึ้น

ส่วนที่วัดดงกระยอมอุดมคุณตำบลห้วยโพญาติของนางเรียนทานวาวแววหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้
ก็จัดเตรียมสถานที่ประดับประดาดอกไม้รอบเมนโดยทำพิธีชาปนกิจศพช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ส่วนที่วัดชัยสุนทร ญาติญาติก็จัดเตรียมสถานที่เพื่อทำพิธีชาปนกิจศพ
นายวิรุณตะกล้องผู้เสียชีวิตรายสุดท้ายที่มีการทำพิธีชาปนกิจนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสินนายไกรสอนกองฉลาดเป็นประธานในพิธีทั้งสองงาน
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านค่ะ
ลูกสาวของนางเรียนผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะ
ก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้ค่ะว่า
ครอบครัวเดินทางไปเที่ยวกับรถทัวร์คันนี้สามคน
คือตัวเองลูกชายและแม่ที่เสียชีวิตไป
ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์นี้นะคะ

อาการก็ดีขึ้นตามลำดับ

ไม่กล้าไม่กล้าขึ้นรถทัวร์อีกแล้วนะคะ

อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
เขาไปตรวจการขับเคลื่อน
ไปตรวจดูร่องรอยการเบรก
ไปตรวจดูการส่งกำลังของรถ

ก็จะนำสิ่งต่างเหล่านี้ค่ะไปประกอบกับหลักฐานที่มี
แขวงการทางนครราชศรีมาเขาตรวจวัดระยะ
เพื่อตั้งเสาไฟฟ้าเพิ่มด้วยนะคะที่บริเวณนี้
เพราะว่าตรงนี้เราก็รายงานไปว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อย
แล้วมันมืดด้วยก็เนี่ยจะไปตั้งเสาไฟเพิ่ม
เพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนน
พันธุ์ตำรวจเอกบุญเลิศว่องวัฒนารักษาการรองผู้บังคับการตำรวจ
ภูทรจังหวัดนครราชศรีมาในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับความคืบหน้าของคดีแบบนี้ค่ะว่า
ทางพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำพยานบุคคล
ผู้รอดชีวิตไปแล้ว ยี่สิบห้า ปาก
โดยสพอุดมทรัพย์คุมตัวนายกฤษณะจุธาชื่นอายุ สี่สิบสี่ ปีคนขับรถทัวร์
ไปขอสารฝากขังที่เรือนจำกลางนครราชศรีมาเรียบร้อยนะคะ
ข้อหาค่ะที่มีการแจ้งไว้เบื้องต้น
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัส
ไม่หยุดให้ความช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดและเสพยาเสพติดแล้วขับรถ
พนักงานสอบสวนก็จะเบิกตัวนายกฤษณะมาสอบสวนเพิ่มเติม
ว่าสรุปสำนวนคดีได้ภายในสองสัปดาห์
ก่อนที่จะให้อัยการยื่นส่งฟ้องต่อศาลนะคะ
ส่วนประเด็นที่มีผู้รอดชีวิตเล่ากับทีมข่าวของเราฟังคุณภาคภูมิคุณผู้ชมคะว่า
ก่อนที่รถทัวร์คันนี้จะพลิกคว่ำ
เห็นคนขับรถทัวร์ วิ่งออกไปกระโดดออกไปจากรถอะ อืม
คือเปิดประตูแล้วก็กระโดดออกจากรถทิ้งผู้โดยสาร
เหมือนกับจงใจจะฆ่าผู้โดยสารมีคนรอดชีวิตให้ข้อมูลแบบนี้
พนักงานสอบสวนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีว่ามีพฤติกรรมแบบนี้จริงหรือเปล่า
ถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้จริงเข้าข่ายข้อหาพยายามฆ่าหรือไม่
ต้องมาดูด้วยว่าจะมีข้อหาเพิ่มเติมหรือเปล่า
คือทางตำรวจบอกว่าการแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเนี่ย
ข้อหาพยายามฆ่ามันต้องมีมูลเหตุซึ่งนำมาซึ่งการพยายามฆ่ากันก่อน
ใช่ค่ะ แต่คดีนี้อาจจะแจ้งไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเหตุที่มาจากความประมาทอุบัติเหตุเฉพาะหน้าอะไรอย่างนี้
มันต้องครบองค์ประกอบความผิดตามข้อหาด้วยเนี่ยค่ะ
ก็คนที่ให้ข้อมูลกับเราก็คือผู้รอดชีวิต
ทีมข่าวก็ถามนะว่าคนขับมีกี่คนคนที่กระโดดลงไปคนไหน

ใช่แต่ไม่เห็นว่าคนไหนเนี่ยกระโดดลงไปคนไหนขับอยู่ขณะที่เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำ

แต่คนที่ถูกจับขนาดนี้คือคนที่เสพยาบ้านี่แหละ

ให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บนะคะ

ชนอนุมัติเงินสินใหม่ทดแทน
ให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตสิบแปดราย

รวมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีผู้ที่ได้รับเงินประกัน
ที่ทำเอาไว้กับบริษัทประกันชีวิตอีกเก้าราย
เป็นเงินกว่า สิบเอ็ด ล้านบาท
คปภ.จะมอบเงินจำนวนนี้นะคะในวันพรุ่งนี้ ช่วง สิบโมงเช้าค่ะ ผู้เสียชีวิตนี้นะครับเอกสารนี้นะครับทางคปภ.ได้ทำความเข้าใจกับญาติผู้เสียชีวิตทั้งหมดแล้วนะครับก็รวบรวมเอกสารแล้วซึ่งพร้อมที่จะจ่ายค่าสินไหมทดแทนในส่วนของผู้ประสบภัยที่เสียชีวิตให้กับทายาทวันที่ ยี่สิบเจ็ด เวลา สิบโมงเช้าที่สำนักงานคปภ.
กาฬสินธุ์นะครับ ตรงนี้แล้วก็ในส่วนของตัวผู้บาดเจ็บ สามสิบเอ็ด รายนี้นะครับที่ยังไม่ได้ส่งเอกสารเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนี้
นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ประสบภัยที่บาดเจ็บ
นะครับแล้วก็ประชาชนทราบเลยครับว่าขณะนี้ก็คือคปภ.กาฬสินธุ์นี้นะครับ
ได้เปิดเป็นศูนย์ที่จะรับเอกสารของผู้บาดเจ็บ
ในการที่จะประสานทางอัคเนประกันภัยนี้
เพื่อที่จะเยียวยาความเสียหายให้กับผู้บาดเจ็บนะครับ
ค่ะทางครอบครัวของผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตที่จะรับค่าสินใหม่
ก็ต้องนำบัตรประชาชนใบเสร็จค่ารักษาพยาบาล
ใบรับรองแพทย์ระบุอาการบาดเจ็บ
ที่ระบุจำนวนวันที่นอนพักรักษาตัว
เพื่อรับค่าชดเชยค่ารักษาพยาบาลรายวัน
ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะคะ

นี่เป็นตัวเลขที่ญาติของผู้เสียชีวิต
หรือว่าผู้บาดเจ็บเองจะได้จากประกันภัยนะ
ใช่ค่ะ จากบริษัทประกันภัยนะฮะ มีหน่วยงานไหนที่จะไป จะไปช่วยเหลือ
หรือว่าไปแนะนำญาติของผู้เสียชีวิต
ที่เขาจะฟ้องร้องอะไรเพิ่มเติมจากทางบริษัทที่เขาเป็นเจ้าของรถทัวร์ได้หรือเปล่า
หรือทางบริษัทรถทัวร์เขาเข้ามาช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหม
เพราะนี่คือเงินที่เขาได้จากการทำประกันชีวิตอยู่แล้ว
เงินที่ได้จากการที่มีบริษัทประกันภัยที่ทางรถทัวร์เขาทำประกันอยู่แล้ว
มันไม่ใช่เงินช่วยเหลือเยียวยาเพิ่มเติมที่จะไปช่วยเหลือเขาตรงนั้นเลยนะฮะ